ผัวเมียทะเลาะกันจบที่ความตายอีกแล้ว
คือเป็นผัวเมียที่มีปากเสียงกันบ่อยอยู่แล้วอะนะคะก็เลยตัดสินใจแยกกันอยู่
แต่ยังไม่ได้หย่าร้างกันทีนี้เนี่ยชนวนเหตุมันคือตัวผัวเนี่ยนะ
มาหาเมียที่บ้านตั้งใจจะมาเคลียร์เรื่องทรัพย์สินจะแบ่งทรัพย์สินกันเลย
บ้านรถเอ่ยทรัพย์สินต่างนานาแล้วคุยกันไม่ลงตัวค่ะ
เพราะว่าตอนมาเนี่ยเอามีดพกกระสากกระเบือติดมือมาด้วย
ทั้งแทงทั้งทุบสุดท้ายเมียตายเลยนะคะ
บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะมีเหตุคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในหมู่บ้านเพชรกะเสมสองนะคะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ก็เจอศพของนางวาสนาจันตะอายุห้าสิบปีค่ะ
ถูกแทงแล้วก็ทุบตีด้วยของแข็งทั่วร่างกาย
ใกล้กันมีแผงขายลอตเตอรี่เปื้อนเลือดของผู้ตายตกอยู่
แล้วก็มีมีดพับขนาดสี่นิ้วแล้วก็สากกระเบืออีกหนึ่งอันด้วย
ทีมข่าวไป ลงพื้นที่เจอกับน้องสาวของผู้ตายนะคะ
นางสุธิมาจันตะก็รู้มาว่า ผู้ตายก็คือพี่สาวด้วยนะ
อาศัยอยู่กับนายสมบูรณทูลธรรมวรกุลวัยห้าสิบสี่ปีสามี
ซึ่ง ทั้งสองคนเนี่ยมีอาชีพขายสลากินแบ่งรัฐบาล

ก็เลยแยกกันอยู่แต่ยังไม่ได้หย่าร้างกัน
แต่เคยทะเลาะกันเรื่องการแบ่งสมบัติมาแล้ว
เอ่ยรถยนต์เอ่ยทรัพย์สินต่างที่นำไปฝากไว้ในตู้เซฟธนาคาร
ที่ผ่านมาฝ่ายสามีนายสมบูรณ์เนี่ย
ได้ยกสมบัติให้กับพี่สาวเธอทั้งหมดแล้ว
แต่ระยะหลังค่ะอยู่จะมาขอทวงทรัพย์สินบางส่วนในตู้เซฟคืน
ก็เลยทะเลาะกันรุนแรงค่ะแถมยังมีญาติของฝ่ายพี่เขยของฝ่ายสามี

ขู่ฆ่าจะทำร้ายร่างกายต่างนานา
แจ้งความเดิมเนินคดีกันไปตั้งแต่มีนาคมก็ทำมาแล้ว
ทีนี้ก่อนย้ายออก เธอฝากฝังกับเพื่อนบ้านไว้แล้วนะว่า
พี่ช่วยดูหน่อยนะถ้ามันมีเรื่องอะไรรุนแรงหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

แล้วสุดท้ายบ่ายวันนี้เธอก็ได้รับโทรศัพท์จริงๆว่าพี่สาวเธอตายแล้วค่ะ
เขาจะเลิกกันทีนี้มันแบ่งสมบัติไม่ไม่ลงตัวกัน
ก็คือฝ่ายชายก็บอกว่าจะให้แค่รถกับของในเซฟให้ออกจากบ้านไล่ออกจากบ้านเลย
แต่ทีนี้ทางพี่สาวเขาไม่ยอมว่าบ้านหลังนี้เขาก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเขา

คือเขาอยู่ด้วยกันมาก็คือทุกอย่างได้มาจากพี่สาวทำมาหากินร่วมกันมา
แต่ทีนี้ทางนี้ก็คือติดกินติดเที่ยว
แล้วพอมาเจอปัญหาตรงนี้ก็เลยมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็คือจะเลิกกัน

เพราะเพื่อนบ้านคือคนที่โทรมาบอกเธอว่าพี่เธอตายแล้ว

อยู่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังเลย
แล้วผู้ตายเนี่ยนะส่งเสียงกรีดร้องบอกช่วยด้วยขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลยสักคนเดียว
เดินทางไปสอนอเพชรเกษมเพื่อมอบตัวกับตำรวจนะคะ
แล้วก็สารภาพเลยบอกว่าเขาฆ่าจริงเขาเป็นคนทำจริง

สินเป็นนาฬิกาทองรูปภัณฑ์และเครื่องเพชรมูลค่าประมาณสิบล้านบาท
ทรัพย์สินที่เขาสะสมมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
ทีนี้สองปีก่อนค่ะ
นายสมบูรณ์น้องชาย

นายสมบูรณ์เนี่ยเป็นสามีของผู้ตายนะคะ
สามีของผู้ตายมีตู้เซฟอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ก็เลยนำทรัพย์สินไปฝากเอาไว้จนมารู้ทีหลังว่าน้องชายกับนางวาสนา

แล้วน้องชายก็ดันมอบกรรมสิทธิ์ตู้เซฟให้กับเมียตัวเอง
เขาก็เลยมาขอทวงคืนความยุติธรรมนั่นแหละ
เพราะว่าอะไรทรัพย์สินที่มันอยู่ในตู้เซฟมันเป็นของ
เขาด้วยมูลค่าเกือบสิบล้านนะคะ เอาใหม่นะคุณผู้ชม
ผัวเมียคู่หนึ่งทะเลาะกันอยู่แยกกันอยู่
แล้วปรากฏว่าผัวยกทรัพย์สินให้เมียเอาเข้าตู้เซฟธนาคารไป ใช่
พี่ชายของผัวเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมถูก
เลยตัดสินใจจะมาทวงทรัพย์สินคืนกับน้องเมีย
เมียของเมียของน้องกับน้องสะพ้ายแต่น้องสะพ้ายบ่ายเบี่ยงมาตลอด
สุดท้ายก็เลยจบลงที่ความตายแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเขาเห็นว่าน้องสะพ้ายใส่นาฬิกาโรเล็กซ์ของตัวเอง
โมโหไงใช่ทรัพย์สินก็ได้ไปหมดเลย
มันเป็นแบบนี้มันไม่ยุติธรรมทำร้ายร่างกายกัน
เขาบอกว่าก็น้องสะพ้ายเอาแผงขายสลากกับ
กระเบือตีเขาก่อนแถมยังพยายามหยิบมีดทำครัวมาแทงเขาด้วย
เขาก็เลยเอามีดพกที่พับมีดพับที่พกติดตัวเนี่ยแทงคืนครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาไปนะคะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ